มีคุณตาคุณยายคู่หนึ่งเขาออกไปตัดย่าที่ทุ่งนา
แต่สักพักหนึ่งด้วยความที่อากาศร้อนด้วย

ในฝั่งของคุณยายเป็นลมหน้าขม่ำหน้าทิ่มลงไปในนา
ที่มันมีน้ำสุดท้ายแกเสียชีวิตเลย
คุณคุณป้าหรือว่าคุณยายทองใสอายุหกสิบสามปีครับ
หมดสติอยู่ที่ปั๊มหัวใจที่คันนากลางทุ่งนาครับ
ที่บ้านมีชัยตะบนหนองพอกที่ร้อยเอ็ด
ก็กู้ภัยใช้เวลาการเดินเท้าเข้าไปด้วยความที่มันไกล

สุดท้ายก็ช่วยไม่ไหวนะฮะท่านก็เสียชีวิต
สามีของผู้ตายก็บอกว่าคือตนเองกับภรรยาไปตัดย่าที่นา
ระหว่างต่างคนต่างหันหลังให้กันตัดคนละฝั่งนะฮะ

เห็นหน้าแกขมัมอยู่ในนาที่มีน้ำ

เรื่องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากลม
เรียกว่าโรคลมชักกำเริบ
ทำให้แกเป็นลมแล้วก็หน้าคว่ำลงไป

ส่วนสาเหตุนั้นญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต

ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ